ช่วงนี้นี่เห็นภาพกันแล้วแหละนายกคนที่สามสิบ
ฟิตจริงลงพื้นที่ไปดูเรื่องของการท่องเที่ยว
ลงพื้นที่ไปที่ภูเก็ตแล้วใช่ไหมคะครับคุณเศรษฐาทวีสินขึ้นเครื่องลงภูเก็ตเลย
จะไปพูดคุยกับผู้ประกอบการรับฟังข้อมูลการท่องเที่ยวนะคะ
แต่ก่อนที่ก่อนไปเนี่ยที่สนามบินสุวรรณภูมิเองก็มีการ
รับฟังข้อมูลด้านการบริการนักท่องเที่ยวแล้วก็การสะท้อนปัญหา
หลังจากนั้นก็ลงเครื่องที่ภูเก็ตวันนี้ไปกันหลายคนเลยอย่างที่พี่อุ๋ยบอกว่า
นี่ตอนอ่านข่าวใส่ไข่พี่มดก็บอกว่าไม่ใช่คนเดียวนะ
เหมือนจะมีว่าที่รัฐมนตรีหลายคน
คือคอรมอเศรษฐาหนึ่งเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะมีใครบ้าง
มีแต่โผล่การคาดการณ์ใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่ดูได้จากการไปกับคณะของคุณเศรษฐานี่ว่ามีใครไปบ้างในช่วงเวลานี้ในวันนี้นะครับ
นี่ค่ะรายชื่อตามนี้เลยนะคะไล่เรียงไปทีละคนนะคะ
มีหมอมิ้งค่ะในแพทย์พรมมินเลิศสุริเดชนะคะ
ประธานคณะกรรมการนโยบายและประธานคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจภักดิ์เพื่อไทย
แล้วก็เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีด้วยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วย
เป็นอดีตเลขาธิการนายกอีกต่างหาก
จากนี้มีคณะทำงานด้านการท่องเที่ยวค่ะคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย คนนี้แหละที่ในโผเขาวางไว้ว่าน่าจะเป็น
ว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ว่าที่นะเขาเขาว่าอย่างนั้นนะคะ อืม
มีคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมค่ะสสเชียงใหม่พักเพื่อไทย
คุณจักรพงศ์แสงมณีและอีกคนนึงก็คือคุณ
พร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยนั่นเอง
ตรงนี้ที่เห็นนี่เป็นคณะคณะทำงานด้านท่องเที่ยวหมดเลย
คือผู้ที่ถูกจับตาแน่นอนว่าคือคุณสุดาวัน นะฮะซึ่งคาดหมายว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬา ค่ะ
แล้วก็คุณหมอมิ้งคุณหมอพรหมินคาดว่าจะมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี

ตอนตอนจะขึ้นเครื่องนะ อ่านี่ ลงเครื่องที่ภูเก็ตแล้ว ตอนจะขึ้นเครื่องตอนจะขึ้นนี่นี่ นี่
โตโยต้าเอาผาดสีดำทะเบียนขอไข่งองู
ภูเก็ตนะคะทางจังหวัดเขาจัดให้
ก็ขึ้นรถคันนี้ไปรับฟังปัญหา
ข้อคิดเห็นแล้วก็ความต้องการของผู้ประกอบการภาคเอกชน

คุณเศรษฐาบอกว่าวันนี้เนี่ยเราต้องลืมก่อน

ภูเก็ตเนี่ยไม่มีสอสอเพื่อไทยเลยแม้แต่คนเดียว
เพราะก้าวไกลแลนด์สไลด์ที่ภูเก็ตใช่ไหม

แต่อย่างที่บอกลืมเรื่องพักการเมืองไปก่อน
เอาเรื่องประชาชนและผลประโยชน์ของประเทศก่อน
รู้กันดีว่าการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไตรมาส สอง
มันตกต่ำมากไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะฉะนั้นในไตรมาสสี่มีความสำคัญมากต่อการท่องเที่ยว
เพราะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น
เลยอยากมาฟังไปประกอบนโยบายขับเคลื่อนทางท่องเที่ยวในทุกมิติ

ช่วงเย็นมีการไปพบปะผู้ประกอบการนะคะ
เดินชมการค้าขายที่ตลาดเมืองเก่าภูเก็ต
ก็มีพ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยวในตลาดมารุมล้อม
ขอถ่ายรูปแสดงความยินดีกันเยอะเลย
สำหรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย

สู้นะเพราะว่างานหนักรออยู่
แล้วก็นี่มีจังหวะแวะทานไอศกรีมด้วย

ว่ามันไม่ไม่สบายเหมือนตอน
นี่ค่ะบอกหวานมัน ครับ แล้วก็ยังมีการชมการทำอาหารเมนูพื้นบ้านของชาวภูเก็ตด้วย
แล้วก็ลองปั้นขนมเต่าที่เป็นขนมพื้นเมืองของคนเชื้อสายจีนด้วย
วันนี้ก็ไปดูเรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะ ใช่ค่ะก็บอกว่าไตรมาสสี่แล้วก็ต้อง กระตุ้นกันหน่อยขอบคุณค่ะ
เพราะว่าถือว่าอัตราการเติบโตมันค่อนข้างที่จะไม่เป็นไปตามเป้าเลยแหละ
และอาหารที่ภูเก็ตนี่อร่อยทั้งนั้นนะ อาหารใต้นี่ที่สุดเลยค่ะ